มีเรื่องมาเตือนกันหน่อยกันแล้วกันเพราะว่ามีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อ
แล้วก็สูญเงินกันไปรวมกันก็สิบกว่าล้านนะไม่น้อยนะครับ
แล้วก็มีแฟนนุ่มแบบโอ้โหชาวบ้านเขาบอกแฟนนุ่มรุ่นลูกอายุยี่สิบแปดอะ ไปร่วมกันหลอกชาวบ้าน
คือบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอดูก่อนพอคนหลงเชื่อก็ชักชวน
ชักชวนให้ลงทุนลอตเตอรี่บอกว่าได้ค่าตอบแทนผลตอบแทนสูง
สุดท้ายเนี่ยก็เชิดเข้าไปนะเชิดเงินเข้าไปนะครับ
ศูนย์สิบกว่าล้านนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะผู้เสียหายในสระบุรีเนี่ย
เขาโพสต์เตือนภัยกันในกลุ่มข่าวด่วนสระบุรีบอกว่าถูกหญิงอายุหกสิบสามปี
กับแฟนนุ่มวัยยี่สิบแปดหลอกลวงต้มตุ๋นอ้างว่าเป็นหมอดูดูดวงนะ
แล้วให้ไปทำพิธีนะจากนั้นก็หลอกล่อนะครับ
จนเสียเงินเสียทอง มีผู้เสียหายตอนนี้เท่าที่เจอเนี่ย
สิบกว่าคนไปร่วมลงทุนลอตเตอรี่กับทั้งสองโดยเฉพาะหมอดูคนนี้
มูลค่าหลายล้านบาทนะแล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับ
วันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ได้คุยกับผู้เสียหายคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้หญิง
สมมุติว่าชื่อไอซ์ก็แล้วกันนะ คือไอซ์เนี่ยบอกว่ามีปัญหาเรื่องลูก
ก็ไปปรึกษาหมอดูนะ ช่วงที่ปรึกษาไปปรึกษามาเนี่ย
เขาก็บอกต้องทำพิธีเรียกว่าพิธีสี่มุมเมือง
ก็ไปถวายผ้าไตรใช้เงินทำพิธีไปหกพันบาท
ทีนี้ก็เริ่มสนิทกันสนิทกับหมอดู
ก็มีถูกยืมเงินแล้วนะใช้วิธีการหลอกล่ออะไรต่างนานา
สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นหลอกลวงให้ลงทุนขายลอตเตอรี่ด้วยกัน
แล้วจะแบ่งเงินลงทุนให้ก็หลงเชื่อยอมลงทุนไปด้วยนะ
ได้คือลงทุนไปตอนแรกเนี่ยสองหมื่นห้านะครับ พอได้รับเงินปันผล
ก็จะถูกหลอกให้ลงทุนซ้ำด้วยเงินที่มากขึ้น
แล้วก็เป็นเงินที่หมุนเวียนไปหมุนเวียนไปสุดท้ายเนี่ย

เงินปันผลผลตอบแทนเงินต้นทุนอะไรไม่ได้เลย
ไม่อยากไม่อยากให้ใครถูกจับแต่ว่าแบบรู้สึกเสียความรู้สึก
ที่แกเอาความศรัทธาของเราเนี่ย มาล้อเล่นอะ
เหมือนความเป็นความตายของแฟนเราด้วยมาล้อเล่นกับเรา

แต่รู้แล้วเงินเนี่ยเราไม่ได้คืนหรอก
เรารู้ ถึงเอาแกประตัวแกมาแกก็ไม่ได้คืน
แต่ว่ามันเอาความศรัทธาของเราเนี่ยมาล้อเล่น
แล้วทำความเป็นความตายของแฟนเรามาล้อเล่น

นี่แหละเสียใจด้วยบอกตรงเลย
แล้วเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนขอพูดตรงว่า

แม่หนูไม่ได้ต้องการเงินหนูไม่ได้ต้องการกินดอกเบี้ยหนูอยากได้เงินคืน

เขาบอกเออเดี๋ยวสิ้นปีใหม่เนี่ยแม่จะคืนให้หมดเลย

เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนี่นะฮะ
เป็นกล้องวงจรปิดจากเจ้าของร้านน้ำแข็ง
ที่บอกว่าก็เกือบตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
เกือบตกเป็นเหยื่อของหมอดูทิพย์รายนี้
ยังดีที่วันนั้นเจ้าของร้านน้ำแข็งไม่หลงเชื่อนะฮะ
ก็เลยรอดตัวไปนะครับ
จากนั้นนะครับวันเดียวกันนี่แหละ
วงจรปิดที่ร้านน้ำแข็งตอนบ่ายสองนะครับ

หมอดูทิพย์คนนี้หลอกไม่สำเร็จ
ลุกขึ้นมาเดินไปคุยกับเจ้าของร้านน้ำแข็ง
แล้วเดินออกจากร้านไปขึ้นรถ
แล้วก็ขับรถออกไปจากซอย
นี่ฮะ
เข้ามาที่ร้านเจ้าของร้านน้ำแข็งบอก
เจอเหมือนกันแต่ว่าไม่เชื่อนะครับ

เราได้คลิปภาพวงจรปิดจากร้านกาแฟ

วงจรปิดบันทึกภาพวันที่สิบเก้าตุลาคมนะ
เวลาสิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที
จะเห็นภาพหมอดูทิพย์
วัยหกสิบกว่าปีคนนี้มาที่ร้านกาแฟ
พยายามพูดกับเจ้าของร้านกาแฟ
แล้วก็ลูกค้าในร้านคือเจ้าของร้านบอกเหมือนเขาจะมาหลอกให้ทำแบบนู้นแบบนี้
แต่ไม่มีใครเชื่อก็เดินออกไปขึ้นรถแล้วก็ออกจากร้านไป ค่ะ
นี่นะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปที่ชุมชนหลังบขสสระบุรีนะครับ
ที่ถนนเทศบาลแปดตะบนปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรี เป็นลักษณะตึกทาวน์โฮมหกคูหา
คือผู้ที่เขาเคยเจอหรือว่าตกเป็นเหยื่อเขาบอกหมอดูทิพย์คนนี้อยู่แถวนี้นี่แหละ
แต่มันปิดเงียบหมดเลยตึกแถวนี้นี่ฮะโดยเฉพาะหลังเนี้ยฮะ ไร้เงาหมอดูทิพย์คนนี้
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกับหมอดูคนนี้ด้วยนะก็รู้นิสัยดี
หมอดูทิพย์คนนี้จะชอบไปยืมเงินแล้วเบี้ยวเงินวิธีการคือพูดจาหวานล้อมนะ
เขาจะพูดจาหวานล้อมดีมากนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไปถึงด้วยว่า
เก่งมากนะโอ้โหป้าเนี่ยโอ้โหหลอกกันมาสองปีเนี่ย
คนนู้นคนนี้เนี่ยได้เงินหลักสิบล้าน ป้าสุดมาก
เนี่ยคุณนวพรฝากบอกไปบอกป้านี่หลอกเหมือนผีเลยไม่รู้จะฝากอะไรแล้วเขาบอก
คนที่จะโดนหลอกอาจ ส่วนใหญ่เลยนะจะเป็นลูกค้าที่ร้าน ที่มาทำผม
แล้วเราจะมีโต๊ะนั่งหน้าร้านแล้วก็กินกันอะไรอย่างเงี้ย
พอป้าคนนี้เขาก็จะมีของมาให้กินตลอดกินอันนู้นอันนี้ไหมแล้วก็มาตีสนิท
บางคนก็โดนสามพัน โดนราคาแต่ละคนไม่เท่ากันเขาจะดูเหมือนว่าใครรวยก็จะโดนเยอะหน่อย
ถ้าใครไม่ค่อยมีก็ซอฟสองพันห้า โดนกันประมาณห้าหกลายอะ
แต่เป็นสิบสิบลายเลยนะบางคนก็ไม่โดนที่ทักกันมา บางคนก็รอด
แต่เขาเหมือนจะหลอกทุกคนเลยอะ มาเพื่อหลอกเลยค่ะ
เราบอกว่าเราไม่มีเงินหลอกให้เราไปยืมเงิน ในซอยท้ายซอย
ทีสองหมื่นห้า สองหมื่นสามรอบเราก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขาหลอกเป็นสิบล้าน
พอตอนเขาไปนะเจ้าหนี้มาเพียบ
คือมันก็มีหลากหลายวิธีการของคุณป้าคนนี้นะ ที่ชาวบ้านเขาบอก
อายุเจ็ดสิบปีแล้วนะชื่อสมมุติว่าชื่อคุณยายปานกันแล้วกันนะ
คุณยายบอกว่าหมอดูทิพย์คนนี้เขามาขอเช่ามาอยู่กับแฟนนุ่มอยู่มาปีกว่า
แล้วค่าเช่าเดือนละสามพันห้าก็จ่ายค่าเช่าทุกเดือนนะ
ก็เป็นคนที่พูดจาเพราะปากหวาน เจอกันทีไรก็ซื้อของมาฝากทุกครั้ง
แต่คุณยายบอกคุณยายก็โดนเหมือนกันเป็นเจ้าของที่พักที่ให้เช่าโดนเหมือนกัน
หลอกให้ทำพิธีสะดอกเคราะห์ทำบุญครั้งละหกพันทำไปสี่ครั้ง
โดนไปสองหมื่นสี่ แล้วหลอกให้ทำพิธีขายที่ดินนะ
ให้ไหว้ดินให้ปักป้ายประกาศขายที่ดินมีค่าทำพิธีเพื่อให้ขายได้
ครั้งละหกพันทำไปสี่ครั้ง รวมไปอีกสองหมื่นสี่
นี่สุดท้ายยังขายไม่ได้นะฮะ แล้วก็มาหลอกยืมเงินอีก
บอกจะยืมไปลงทุนขายของหน่อยหกหมื่นห้านี่ก็ยังไม่ได้คืน
รวมแล้วเท่าไหร่เนี่ยแสนแล้วเนี่ยนี่เป็นแสนแล้วนะครับ
อันนี้ว่าคนนั้นหลอกมีคนหลอกต้องทำพิธี
ทำพิธีสะดอกเคาะมั่ง อันนี้ทำให้เรา
ทำพิธีสะดอกเคราะห์เท่าไหร่อะคะ เราก็ให้ หกพัน เออ
เราก็ให้ หลอกขายที่ดินเราก็ให้
เขาอื่นไปทำพิธีอะไรอะเขาบอกไหมว่าจะเอาไป เขาก็ เอาดินเอาดินที่มาทำ
มาทำพิธีจะได้ขายได้
แล้วก็ติดป้าย บอกอีกไม่นานก็ขายได้
ตอนเขาจะไปเนี่ยเขาทิ้งท้ายเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยว
หาเงินปีใหม่นี่ก็มายืมแล้วเขาว่านะ
แค่เอาเงินมาเดี๋ยวได้เงินไปสุดท้ายก็ถูกหลอกไปนะ

เพราะว่ามีผู้เสียหายมาแจ้งความเยอะนะฮะ
มูลค่ารวมเนี่ยสิบกว่าล้านนะครับความเสียหาย
ซึ่งหมอดูทิพย์คนนี้กับแฟนนุ่มเนี่ย
ออกจากพื้นที่สระบุรีไปแล้วที่ตำรวจตรวจสอบนะครับ
ออกไปเกือบเดือนแล้วจากการตรวจสอบพบว่า
หมอดูทิพย์คนนี้เป็นคนท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็หลอกลวงแบบนี้มาหลายครั้งในหลายพื้นที่ด้วย
ผู้เสียหายจำนวนมากด้วยไม่ใช่แค่ที่สระบุรี
ที่กรุงเทพก็มีนนทบุรีก็มี
ก่อนจะมาก่อเหตุล่าสุดคือที่สระบุรี
ผู้เสียหายเยอะเลยนะคะ ครับ
ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดล่าสุดนะฮะ
ที่ทีมข่าวของเราได้ภาพมา
ตอนสิบสามนาฬิกาสองนาที
น่าจะเป็นช่วงที่อยู่วันสุดท้าย
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะขนข้าวขนของ
ขึ้นรถเก๋งแล้วก็ขับออกไปหนีออกจากห้องพัก

ถ้าเกิดดูตามที่ตำรวจเขาไปสืบมาเขาบอก
อยู่กาญจนบุรีอยู่ท่ามกา
ตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะฮะตะบนท่าไม้
ธามกาจังหวัดกาญจนบุรีแต่ไม่เจอนะฮะ นี่ฮะไม่เจอนะครับ
ก็ได้คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งก็เป็นหลานนะเป็นหลานของหมอดูคนนี้
นี่ฮะ บอกว่าผู้ก่อเหตุที่เขาแจ้งความกันไว้เนี่ย
ก็เป็น ญาติผู้น้องกับทางพ่อของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
ไม่เจอกันมานานยี่สิบกว่าปีแล้วนะ ส่วนบ้านที่เนี่ยที่ท่ามากาเนี่ย อืม
เป็นบ้านตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของเขาจริงแต่ไม่ได้ติดต่อกันเลย
นี่เพิ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าสองวันแล้วนะ
มีคนมาติดต่อสอบถามมาถามหาอยู่แต่คนแถวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ที่ไหน
เป็นญาติกับผมเนี่ยครับแต่เป็นห่างๆทีเนี้ย
เรื่องประวัติส่วนตัวเขาผมไม่รู้ว่าเขามาขอใส่เนี่ยบ้าน
น้องชายพ่อเป็นที่ที่เป็นอยู่ในบ้านทะเบียนบ้าน

โอ้โห แต่ไม่เคยเห็นหน้าเขามาตอนนี้เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
เมื่อเมื่อสองวันครับเป็นข้าราชการอะไรสักอย่างหนึ่งมาถามหา
เขาก็ไม่ได้แจ้ง ไม่เคยติดต่อเลยครับ

ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่ทราบเลย คุณป้ากับแฟนนุ่มถ้าไม่ได้เป็นตามที่เขากล่าวหาหรือไปแจ้งความไว้ก็ไปหาตำรวจเขาหน่อย ใช่แสดงความ